คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าข่าวที่เชอรี่อ่านเมื่อกี้

ไปดูซิถ้าเวอร์ชันตาย่งเชิญยิ้มเนี่ย
อยู่กับลูกชายจะเป็นยังไงบ้าง
จะมีความสุขสนุกสนานขนาดไหน

ตลกชั้นครูนายโย่งเชิญยิ้ม
สร้างความหาไม่หยุดไปสุดทุกงาน

เคาะจังหวะสนุกอยู่คนเดียวอะ
ไม่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมทาง ไม่ถามกันสักคำ

สงสัยจะเป็นความทุกข์ให้ลูก

ยิ้มแย้ม สนุกสนาน
อดทนหน่อยนะคะอีกไม่ไกลก็ถึงบ้านงานแล้ว
มีคุณพ่อเป็นศิลปินไม่เหงา